ผมพาไปที่แรกไปดูต้นตะเคียนต้นใหญ่ต้นนี้กันหน่อย

นี่คือคุณยายพยงเนี่ยอายุแปดสิบสองปี
เขาก็ให้ช่างมาขยายบ่อน้ำเนอะ
แล้วก็ไปเจอต้นตะเคียนอยู่ก้นบ่อนะฮะ
คุณยายก็บอกว่าโอ๊ยปลายเดือนก่อนนะนะ
คือช่วงที่ผ่านมาน้ำมันก็แรงอะเนอะ
เวลามันฝนตกมามันก็ไม่มีบ่อเก็บน้ำไม่มีเอาไว้ใช้ช่วงหน้าแหลง
ก็เลยจ้างรถแบ็คโฮลมาขุดไปเจอต้นตะเคียนอยู่ก้นบ่อ
ต้นนี้คุณผู้ชมดูลายเขาสิสวยมาก
ยาวสามสิบสองเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านรู้ข่าวก็ไปไปส่องกันใหญ่เลย

ถ้าเกิดเจ้าแม่อยากให้มีหลังคาคุ้มไม้คุ้มฝน

เดี๋ยวทำให้แม่ลูกกลับบ้านไปนอน

เขาบอกไม่น่าเชื่อทำไมฝันเห็นเลขเดียวกัน

ชาวบ้านรู้รู้ข่าวก็เลยมาขอบ้าง
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเลขที่คุณยายพยงกับลูกชายฝันเนี่ย
เสี่ยงโชคตามที่เขาฝันเห็นด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อ่านั่นเป็นเรื่องของคุณยายพยงนะ

จุดนี้ไม่ไปเนี่ยผิดพลาดมากค่ะ

พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาด้วยนะคะ
แล้วก็ขอเอี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนิดนึง
คือเมื่อวานเนี่ยเขามีการทำพิธีบวงสวงนะคะ
จ้ำก็เอาเทียนมงคลสองเล่ม
ที่ผ่านการสวดเปิดโชคเปิดลาบ
มาจากทางภาคเหนือเลยนะไม่ได้เพิ่งสวดนะ

หยดลงในอ่างน้ำมนต์ขนาดใหญ่ค่ะ
เพื่อให้ชาวบ้านที่ชอบส่องหาเลขเด็ด

ชาวบ้านบอกว่าเห็นน้ำตาเทียนเป็นตัวเลขต่าง

ก่อนจะพากันไปซื้อลอตเตอรี่

เขามีขายเยอะ สามตัวคล้ายกันเนอะนะครับ อืม
ต่อเนื่องเลยนะคะพาไปจังหวัดที่

จะบอกว่าอ่างทองอุ้ยอ่างเล็กกว่ากำแพงเยอะเลย

นี่ก็ไปกันที่นี่นะสองร้อยกว่าชีวิตอะ

แห่พระแก้วมรกฏเอาขนาดไปก่อนแล้วกันนะคะ

ขนาด ยี่สิบเก้า นิ้ว
แห่ไปยังที่พักสงฆ์สวนป่า

บ้านปางขนุนอำเภอเมืองจังหวัด

เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยนะ

เรื่องราวมันเคยเกิดขึ้นนะ

หลายคนฝันนะฝันเหมือนกันด้วย
ฝันว่าเห็นแสงสีเขียวสวยงามเชีย

ส่องมาที่พักสงพักสงฆ์

ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะมีเรื่อง

สามรูปจากวัดเนินสว่าง

จนเวลาผ่านไปเกือบครึ่งเดือน

เวลาผ่านไปเกือบครึ่งเดือน

ติดต่อจะนำพระแก้วมรกฏมาถวาย
โอ้โหชาวบ้านเนี่ยดีอกดีใจกันเลยค่ะ

ความฝันที่ฝันก่อนหน้านี้มันคือเรื่องจริง

ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้

ร่างทรงเนี่ยยังทำโอ่งน้ำมน

ให้ชาวบ้านช่วยส่องด้วยนะคะ

รสลินโดนต่อว่าแย่เลยนะฮะ

กันหกห้าสองหกห้า หกสอง เก้าห้า เก้าสองสามเก้าสองสี่สองห้า อืม มันเยอะจังอะ มันเยอะจังอะ
ส่วนเลขทะเบียนรถที่ใช้แห่พระแก้วมรกตเนี่ยคือ เก้าแปด
สามหก อย่างนั้นเลยเอาให้เอาให้หมด โอ๊ยเยอะไป

มีพื้นที่ไงพื้นที่นะผิวน้ำมันเยอะไง
เยอะมากเลยนะฮะเราไปที่บ้านพุ่มพวงดวงจันทร์ยังอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ
บ้านเลขที่สองร้อยสิบเอ็ดครับ
นี่บ้านของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะที่ตำบลศักดิ์งามอำเภอครองลาน
มีแฟนเพลงไปนะคือบางส่วนเขาก็ไม่สะดวกจะเดินทางไปวัดทัพกระดานอะเนอะนะ
สุพรรณหรือว่าจะไปวัดภาษีย่านเอกมัยกรุงเทพก็ไม่สะดวกไปก็เลยมาที่นี่ดีกว่า
มาที่บ้านคุณพุ่มพวงนะครับก็ขอโชคลาภได้เหมือนกัน
ด้านของนางสุธามรัฐปิ่นทองอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
แล้วก็เป็นน้องสะพ้ายของคุณพุ่มพวงเองด้วยก็บอกว่ามีแฟนเพลงมาจากพิจิตร
นำรองเท้าสีแดงมาถวายพี่พึ่ง แล้วเหมือนจะสื่อกับพี่พึ่งได้ ค่ะ
พี่พึ่งมาบอกเขาว่าคิดถึงน้องที่ชื่อว่าเรศ
ซึ่งก็คือคุณสิทธิชัยจิตหารคุณเรศอายุห้าสิบสามปี
ก็เลยมีการให้คุณเลศเนี่ยนะลองไปจุดทูปบอกคุณพึ่งซิ
เพราะว่าเขาคิดถึงกันสื่อเขาว่าอย่างนั้นเขาสื่อกัน
นะคุณเรศเองคุณสิทธิชัยเนี่ยก็ลองจุดทูปขอเสี่ยง
ถ้าพี่พึ่งคิดถึงผมพี่พึ่งก็ลองให้โชคผมดูซิ
ผมก็เลยหยิบขึ้นมาเสี่ยงทายขึ้นมาได้สามครั้ง
ได้เลขศูนย์ครั้งหนึ่งครั้งที่สองก็ยังคงเป็นศูนย์
ครั้งที่สามก็เป็นสี่เออแล้วปรากฏว่ามันก็ไปตรงกัน
กับเลขวันเกิดและพศเกิดของคุณพุ่มพวงพอดี อันแน่
สองห้าศูนย์สี่ไงค่ะอ่าแล้วคุณพุ่มพวงก็เกิดวันที่สี่สิงหาคมไง
อะไรมันจะตรงกันขนาดนั้น เผอิญกัน เผอิญจัง
นะแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณพุ่มพวงมีชีวิตอยู่
ก็อายุปีนี้ครบห้าสิบเก้าปีนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาแล้วกัน
ค่ะ ขึ้นเหนือไปอีกหน่อย เชียงใหม่ค่ะอ่า ครับ
กลุ่มชาวบ้านไปขอโชคขอลาบจากสารเพียงตาเจ้าน้อยกุมารทอง
จุดนี้อยู่ปากทางเข้านะคะถ้ำวัดถ้ำน้ำฮูอืม
ตำบลทุ่งปี้อำเภอแม่วางค่ะทำไมจะต้องไปล่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนไปลองกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
และได้โชคได้ลาบจริงหลายงวดต่อกันค่ะ
ไม่ไปไม่ได้นะคะชาวบ้านเล่าว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านคนหนึ่งฝัน
ฝันว่าในบาทที่ตั้งไว้บนศาลมีธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทสองใบ
แบงค์จริงมีคนเอามาบริจาคแหละเหมือนในความฝันเลย
ซึ่งมีเลขอยู่บนธนบัตรทั้งสองใบเลยเลขยาวนิดนึงนะคะ
ห้าห้าสาม ห้าแปดแปด แปดสองเจ็ด และหนึ่งสาม
ได้กลุ่มสี่ตัวเลขนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่
ตอนนี้เกลี้ยงแผงไปเลยค่ะ อะต่อเนื่องเลยนะคะ
งวดนี้ฉันกะจะไปที่นี่ วัดสว่างอารมณ์ทำให้หลายคนเนี่ย ครับ
อารมณ์สว่างว่ามาแล้วนะเพราะหลายคนไปก็ได้ก็โดน
แล้วถูกหลายงวดติดมาแล้วจ้านี่กุมารทองจุกดำ
ตรงนี้แหละคุณเห็นไหมตอนนี้เป็นกุมารทองเห็นไหม
ติดแผ่นทองเต็มไปหมดเลยจุกดำหรือเปล่าไม่รู้
เพราะเห็นเป็นสีทองอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้นี่แหละที่เขาบอกว่า
ให้เลขแม่นนักแหล่คุณอยู่คู่วัดสว่างอารมณ์เนี่ย
กว่าห้าสิบปีแล้วนะคะพอเสี่ยงเซียมซีก็ต้องไปกระซิบเห็นไหม
เห็นนะกระซิบกระซิบกระซิบสวาดนะ เออคุณผู้ชมคนหนึ่งนะ
ที่บอกว่าถูกสามงวดติดแล้วชื่อว่าคุณวัฒนชัยช่วงฉ่ำ
อายุห้าสิบสองปีเป็นชาวอ่างทองค่ะแต่ก็ไปจากอ่างทองไป
นครชัยศรีนครปฐมนะคะไปที่วัดแห่งนี้แล้วค่ะ
ก็แหมสามงวดติดไม่ศรัทธาก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วเนี่ยนะคะ
คราวนี้ไปอีกไปขอพรจังหวะนี้คุณผู้ชมนี่เสี่ยงเซียมซี
มา เซียงซีแห่งรักทักทำนายว่าทักทำนายว่าอะไรไม่รู้
แต่คุณผู้ชมยังขออนุญาตทักคุณผู้ชมนะจ้องไปที่เซียมซีค่ะ
เลขเห็นไหมเมื่อกี้คุณเห็นไหมทันไหม ไม่ทันใช่ไหมไม่เป็นไรเก้าแปดหก
เขาเสี่ยงเซียมซีได้เก้าแปดหกแล้วเขาฝันว่าเขาจะถูกรางวัลใหญ่
คุณขนลุกเลย เมื่อวานเนี่ยนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ ไปที่นี่ เสี่ยงเซียมซีได้ ค่ะ เออ
เจ็ด เฮ้ย เมื่อวานเราอ่านข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์ไป นี่ที่เดียวกันเลย เออ
เออทำไมสามครั้งแล้วมันได้คล้ายกันเลยอะคุณผู้ชมอันนี้คนแรกผ่านไป
คนที่สองนางสัมเภารอดลำเจียกอายุสี่สิบเก้าปีชาวจังหวัดราชบุรีนะคะ
ก็บอกว่ามาขอโชคลาภจากกุมารทองจุกดำเหมือนกันไปกระซิบข้างหูแล้วก็เสี่ยงเซียมซี
เสี่ยงสองครั้งได้เลขตรงกับครั้งของคุณเลยอะ อันแรกที่คุณอ่านอะ สองแปด สองแปดแปดสอง
เดี๋ยวนะคะสองแปดแปดสองเหรอ ตรงกับข่าวแรกเลยนะ ครับอะทั้งหมดทั้งมวลครับ
เป็นบรรยากาศเป็นสีสันมาฝากแล้วกันทั่วไทยนะฮะคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณเอาละกันนะ
เป็นเรื่องของความเชื่อสู่บุคคลแล้วกันนะครับ